เมื่อวานเพื่อนผมที่อยู่แถวนั้น

ด่าด้วยถ้อยคำที่ไม่สามารถจะออกอากาศได้จริง

แจ้งวัฒนะก็เป็นแจ้งมรณะไปแล้ว
เมื่อวานนี้นะวิกฤตน้ำระบายไม่ทัน

นี่ นักเรียนนายสิบทหารบกครับ โอ้ย ค่ะ

ลุยน้ำท่วมแล้วเกมฮะ ลุยน้ำเที่ยว เออ

สุดท้ายสามารถจะออกมาได้สำเร็จครับ
ของกรมกรมการขนส่งทหารบก

ในสิบกลุ่มนี้ ไปฝึกปฏิบัติงาน

ก็เดินทางกลับใช้เส้นแจ้งวัฒนะ
เห็นเหตุการณ์พอดีเห็นกระบะเดี้ยงพอดีครับ
ก็เลยไปช่วยเหลือได้รับคำชื่นชม

เขาบอกนี่แหละทหารของประชาชน

ส่วนคนที่ใช้รถโดยสารประจำทาง
ก็เดือดร้อนครับเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ

น้ำท่วมถึงเข่าเลยครับ

คนก็ขึ้นรถน้ำก็ขึ้นรถตามไปด้วยนะเมื่อกี้

โอ้โห นี่จะมิดซุ้มล้อแล้ว
นี่เข้ารถแล้วนะเข้ารถเรียบร้อย

แนวประตูเนี่ยต่ำกว่าระดับน้ำแล้ว

คือข้างล่างอะ
ที่ข้างหน้าตรงประตูมันจะต่ำกว่า

แต่มันก็ง่ายกับการที่น้ำเข้ามาในรถเหมือนกัน

จุ่มกันอยู่แบบนั้นนะคะ

ล้างเท้าฟอกสบู่ซับให้แห้ง
ยาทาเรื่องของน้ำกัดเท้า ทาตามง่ามนิ้วไว้ก่อนเลยนะ ครับ
โอ้โหผมละคันยุบยิบยุบยิบขึ้นมาเลยตอนนี้
แล้วพี่คนเมื่อกี้นั่งอยู่ในรถเมย์เล่นมือถืออยู่

หาไม่เจอนะเออแล้วก็ช่วงนี้จะเห็นรถทะเบียนไม่มีกันเยอะหน่อย

ไปแล้วลอยไปตามน้ำเบ้นคันนี้ไม่รู้จอดมอบตัวหรือเปล่าเมื่อสักครู่
ยังไม่หมดแค่นี้คุณผู้ชมครับเพจ เฟซบุ๊ก รถเมไทยแฟนคลับครับ

นี่เฮ้ยนี่หนักกว่าอีกอะ
โอ้โหเวลาเวลารถรถ เคลื่อนตัวนะ แล้วเวลาคนขับแตะเบรก น้ำก็จะไหลสาดไปข้างหน้าที เออเออ ใช่
ออกตัวทีน้ำก็จะสาดมาข้างหลัง
คือกระฉอกเป็นคลื่นแบบนี้แล้วคนในรถก็ฮือ โอ้ย

นั่งรถเมย์ยังไงให้มีคลื่นกระทบฝั่งในรถเมย์
นึกว่าสวนน้ำ นึกว่าเครื่องเล่นในสวนน้ำ โอ้โห
อันนี้รถเมย์สายห้าสิบสองบางซื่อปากเกร็ดครับ
ก็ท่วมข้อเท้าฮะบางจังหวะก็น้ำซัดเข้ามาฮะ
ผู้โดยสารก็คุยกันโอ้โหนี่ไม่ต้องไปเที่ยวสวนสนุกสวนน้ำเลยนะ

คือเขาพูดไม่ให้เครียดอะ เหมือนประชดชีวิตอะคุณผู้ชมฮะ
แล้วคือคำว่าทะเลกรุงเทพอันนี้มันคือของจริงไง
เออคนก็มาแสดงความเห็นกันอยู่กรุงเทพมายี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่อันนี้ปากเกร็ดน่าจะนนทบุรีนะไม่ใช่กรุงเทพแล้ว
เพิ่งจะเคยเห็นน้ำท่วมจนเข้ามาในรถเมย์ก็ครั้งนี้แหละนี่
มีคลิปหนึ่งคุณผู้ชมฮะหน้าสารปกครองที่แจ้งวัฒนาครับ
น้ำท่วมขังนี่เขาต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยครับ
ไปส่งโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพราะว่ารถมันไปต่อไม่ได้ครับ
ทั้งแพทย์ทั้งพยาบาลก็ต้องช่วยกันเข็นแบบนี้ลุยน้ำไปเลย
ถามเจ้าหน้าที่หลังจากส่งผู้ป่วยเสร็จแล้ว
ทราบว่ารับผู้ป่วยฉุกเฉินมาสองรายจากลาดพร้าววังหิน

แต่พอมาถึงศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยรถติดแล้วก็น้ำท่วม
ก็เลยต้องเดินเท้าแบบนี้พาผู้ป่วยไปส่งที่โรงพยาบาล
ไกลป่ะพี่สองกิโลเดินแบบนี้สองกิโลเดินไปเข็นไปลุยน้ำไปสองกิโลครับ

นี่เราเห็นข่าวที่รายงานไปน้ำท่วมถึงล้อรถใช่ไหม
เดี๋ยวน้ำแข็งพาคุณผู้ชมไปดูคราวนี้ท่วมถึงล้อเครื่องบินเลยค่ะ
เอ้าแล้วมันจะออกมาเป็นอีท่าไหน
รันเวย์เหรอ ใช่ เดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะ เครื่องบินจอดอยู่นี่น้ำแบบท่วมมาเลยนะคะ
เอาเท่านี้พอนะ ผมหลอน

น้ำท่วมเต็มสนามบินหลับตาไปแล้วเห็นภาพนั้น รถจอดกันเต็มโทเว เอาเท่านี้พอนะ นี่แหละ
แล้วแคปชั่นที่เขียนมานะเขาถามว่าชาวดอนเมืองไหวไหมฮะไหวอยู่เนาะ
คือก็ส่งกำลังใจให้กันล่ะค่ะคุณผู้ชมแต่ที่มันสาหัสที่สุดเนี่ยนะ
เอาจริงนะอันนี้คือเราเห็นภาพตรงดอนเมืองแล้วใช่ไหมอีกจุดหนึ่งที่แบบสาหัสมาก
เมืองทองใช่ไหม นี่ค่ะ คอนโดเมืองทอง ตายแล้ว
กลายเป็นคอนโดที่แบบเหมือนกับอยู่กลางแม่น้ำอะ ครับ
ดูสิลานจอดรอบๆคอนโดค่ะรถเยอะมากนะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจมน้ำแบบหนักมาก ดูสิ โอ้โ ห
คันนั้นเปิดไฟกระพริบแล้ว ฮะ ผม ว่าไฟ ช็อตว่ะ เอายังไง ต่อดีอะ
ไปข้างนอกกลับมาเวรแล้วไง เออท่วมขนาดนี้อะค่ะดูภาพมุมสูงหน่อยไหมนี่
มุมเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงเมื่อกี้นิดนึงค่ะ
คุณว่านี่อันนี้เหมือนแบบเป็นคอนโดริมแม่น้ำไหมอะ

คือเขาเขียนเลยเป็นแม่น้ำสายใหม่รอบคอนโด

แล้วน้ำมันล้นตลิ่งจนมองไปมันแบบยาวแบบสุดลูกหูลูกตา
บึงเล็กก็กลายเป็นแม่น้ำไปแล้ว

แต่ดูเปลี่ยนช่วงเวลาหน่อยจากตอนเย็นใช่ไหมนี่
อันนี้ช่วงประมาณสามทุ่มห้านาที เห็นไหมน้ำยังอยู่เหมือนเดิมอะ

แต่ว่าอีกคันนึงที่จอดอยู่ใกล้กันเอาออกไปแล้วค่ะ
คือระดับน้ำก็ยังท่วมสูงอยู่นะ
รถก็จอดแช่อยู่แบบนี้ค่ะบางคนเจ้าของเขาไม่อยู่ไง

ฝันร้ายจริงมันเป็นมันเป็นเหตุการณ์จริงที่เหมือนฝันร้าย

นี่ไงที่ยกมอไซค์เอาน้ำออกนะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยเอารถขึ้นมา
แล้วก็พยายามซ่อมเอาไล่น้ำออกจากเครื่องยนต์ก่อน
แบบนี้ แล้วถามว่าอ้าว คอนโดที่เมืองทองอะสถานการณ์เป็นยังไง
นี่น้ำแข็งเข้าไปดูในคนโพสต์นะ
เขาบอกว่าตอนเที่ยงคืนระดับน้ำก็ยังอยู่เท่าเดิม
ยังไม่ได้ลดลงไปยังไม่ได้แห้งค่ะ
เออยังทรงอยู่เหมือนเดิมเลย
อีกอันหนึ่งเป็นคลิปรอบคอนโดค่ะ

เห็นลูกศรแดงไหม พี่พี่ไปเอาจากไหนมาก่อนเรือ
คือเตรียมเอาไว้แล้วไง
เขาเดินลุยน้ำใช่ไหม พี่พร้อมมาก
เออแต่ว่าพี่คนนี้นี่พายเรือแล้วค่ะ
แจ้งเตือนด้วยนะเรื่องเกี่ยวกับไฟรั่ว
บางทีพอเป็นแบบนี้ค่ะต้องตรวจสอบต้องเช็คให้ดี
ค่ะ ที่ที่บอกว่าไม่ค่อยจะเกิดน้ำท่วมเนี่ย
เพราะท่านจะขาดประสบการณ์ในการระวังนะครับ

ถ้าเอาคัทเอาท์ลงได้เอาคัทเอาท์ลงก่อน
เถอะครับอย่ากลัวไม่มีไฟใช้ผมกลัวจะเกิดอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้น
ใช่นี่คุณผู้ชมชาวคอนโดเมืองทองดูห้องข่าวหัวเขียวดูข่าวเช้าหัวเขียวของเราอยู่ไหมคะ
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อย สถานการณ์ตอนนี้ตอนหกโมงสี่สิบสามเนี่ยจะเจ็ดโมงเนี่ย
เป็นยังไงบ้างใช่ค่ะ อยากรู้น้ำลดหรือยังอะ นักข่าวในบ้านท่านทั้งสามคนที่นั่งอยู่นี้
ส่งกำลังใจ ให้ทุกพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมนะฮะ โอ้โหประเทศเมืองทอง ค่ะ ประเทศ เมืองทอง
เป็นเมืองท่วมไปแล้ว ครับ โอ้โหวันนี้ผมเปลี่ยนคำไปหลายอันนะ
อันนี้เมืองท่วมใช่ไหม เมื่อกี้แจ้งมรณะวิภาวดีรังสุด นะครับสุดจริงๆทุกที่ เออ
พอแจ้งวัฒนะน้ำท่วมมันจะเชื่อมมาไหนล่ะรามอินทรา วงเวียนบางเขนไปดูครับคุณผู้ชมครับว่าสถานการณ์เป็นยังไง
นี่ครับนี่นี่นี่นี่จะมุ่งหน้าไปทางรามอินทราแล้ว มุ่งหน้าไปทางรามอินทราแล้วคุณผู้ชม ครับ
ถ้าปริมาณฝนขนาดนี้ว่าทำไมน้ำมาถึงท่วมนะครับเรื่อยมาถึงวงเวียนบางเขน
ต้นถนนรามอินทราเชื่อมต่อแจ้งวัฒนะนะครับบางบางจุดหัวเข่านู่นน่ะ
อ่า คนที่เพิ่งเลิกงานจะกลับบ้านก็ต้องถอดรองเท้าเดินลุยน้ำกันแหละครับ
เห็นไหมนะครับสุภาพสตรีทั้งนั้นนี่ฝั่งนี้โอ้โหค่อยเกาะกันมา
ค่อยเกาะกันมาหาแนวเกาะกันมากลางร่มด้วย
มือขวากางร่มมือซ้ายถกกระโปรงฮะดึงกางเกงก็มี โอ้โห อ๋อ
เมื่อวานนี้ลำบากกันจริงจริงครับ คือน้ำเนี่ย
นะครับทำไมต้องเดินช้าล่ะก็ไม่รู้ข้างหน้าเป็นอะไร
เอาเท้าแตะนำทางไปก่อน ครับ เออเนอะ
ทหารตำรวจออกมาช่วยฮะออกมาช่วยอย่างแข็งขัน
ขอชื่นชมพวกท่านจริงนะครับ
ประกาศทรโคงนะครับ
อ้าวรถยนต์ขับชิดขวานะ

หลายคันลุยน้ำมาก็มาเสียกลางทางก็มี
คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าน้ำท่วมถนนแจ้งวัฒนะเมื่อคืนนี้มีบางคนกลับไม่ถึงบ้านต้องเปิดโรงแรมนอน
คือตอนแรกที่บ้านผมจะตัดสินใจอย่างนั้นน้ำแข็ง
แต่ผมบอกว่าเราทิ้งรถไม่ได้
ครับ คือมิจฉาชีพอะ คือรู้ดิเอ้ยทิ้งรถกันนี่หว่าทิ้งรถกันนี่หว่าหนีน้ำท่วม ใช่
แล้วมิจฉาชีพเนี่ยไม่สนแล้วนะว่า
ใครจะประสบความทุกข์อยู่มันมองเป็นโอกาสหมดอะ
ครับเดี๋ยวทุกข์มันจะซ้ำกรรมมันจะซัดกับคนที่น้ำท่วม
ผู้ว่าชาติชาติอยู่ไหนครับเมื่อคืนท่านไปดูน้ำท่วม
นี่คือสุขุมวิทร้อยสี่ทับหนึ่งแถวไหนเนี่ยดอม วชิร ธรรมเนี่ย วชิรธรรมสาธิตสองอะนะครับ อ๋อโอ้โหเออ
แล้วเป็นพื้นที่ก่อสร้างน้ำท่วมสูงนี่จะไปทางแถวสมุทรประการแถวบ้านนาพวกนั้นนะครับ
ฝนตกลงมาในกรุงเทพนะฮะคุณชัชชาติก็ คือไปสำรวจแล้วก็บอกว่านี่มันเป็นร่องฝนความกดอากาศต่ำที่พาดผ่าน
ภาคเหนือตอนกลางภาคอีสานมายังกรุงเทพมหานครหนักที่สุดก็แยกบางนานะแถวนั้นนะ อ่อนนุชหลักสี่นะครับครับ
แจ้งวัฒนะสุขุมวิทเสนานิคมทุกที่แหละถ้าอย่างนั้นนะครับอ่านไป คุณชัชชาติกำชับเจ้าหน้าที่เร่งสูบน้ำออก
จากพื้นที่ให้เร็วที่สุดเนื่องจากพื้นที่มีเขตก่อสร้าง ขวางทางระบายน้ำต้องสูบออกเท่านั้นฮะ ต้องสูบออกเท่านั้นอืม
นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมน้ำรอการระบายนะครับที่เรารวบรวมมาทั้งกรุงเทพและปริมณฑลแล้วก็ย้ำกันอีกครั้ง
วันนี้ สามสิบเก้า จังหวัด นะครับที่จะ มีฝนนะครับ ภาคกลางปริมณฑลแบบที่ ขึ้นวอลอยู่ข้างหลัง ฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้น โอ้ ย เออ ค่ะ เออ
คือถ้าวันนี้เป็นไปได้นะอยากจะให้แฟนข่าวไทยรัฐทีวีที่ต้องยังเข้าออฟฟิศอยู่นะ ออกจากออฟฟิศเร็วซะหน่อย สักบ่ายโมงบ่ายสอง ขอหัวหน้าขอกลับเลย อ่า เออเออค่ะ
คือกลัวฝนจะตกอะ พระพิรุณเหมือนโกรธคนไม่โสดแอบไปปักตะไคร้หรือเปล่าไม่รู้ คือเทกระหน่ำมาขนาดนี้ครับเออ